จะพาไปขอพรกับแม่ย่าตะเคียนทอง
ไม่ได้มาแค่หนึ่งแต่มาถึงสอง

แล้วก็มีคนได้โชคได้ลาบกันไปมากมายแล้ว
พร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วไปพร้อมกันเลย

อดแล้วจ้าที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ

อยู่บ้านอ้อมกออำเภอบ้านดุง

เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ชาวอุดร
รวมถึงคนต่างจังหวัดเนี่ยนะ

เพราะด้วยความที่ว่าอุทยานอ้อมฤดี
เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีลักษณะคล้ายกับเกาะค่ะ

โอ้เกาะเกาะคำชโนธ

เพราะว่ามีน้ำล้อมรอบเต็ม
เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่เต็มไปหมด

ลักษณะอย่างที่คุณชนะบอกคล้ายกับ

และนอกจากนักท่องเที่ยวเขาจะเดินทางมาดูความสวยงาม
ของที่แห่งนี้อุทยานอ้อม
ฤดีแล้วเนี่ยนะเขายังนิยมมากราบไหว้ขอพร
ขอโชคขอลาบกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่นี่
อย่างพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมา
ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าที่แห่งนี้เป็นพระพลาหรือว่า
ที่อาศัยชั่วคราวของพ่อปู่แล้วก็แม่ย่า
ในบางครั้งบางคราวตามความเชื่อนะคะ
และไฮไลท์สำคัญของเราอยู่ที่ใจกลางของอุทยานอ้อมฤดี
ที่นี่เลย โอ้โหยิ่งใหญ่จริง
ตะเคียนทองขนาดใหญ่ อายุเนี่ยเป็นร้อยร้อยปีนะคุณ
เป็นต้นตะเคียนที่ขึ้นคู่กันค่ะ
มาหนึ่งอย่างที่ฉันบอกไปแล้วมาถึงสอง
เป็นตะเคียนคู่นะคะชาวบ้านเขาก็เรียกกันว่า
เจ้าแม่ตะเคียนแฝดหรือแม่ย่าตะเคียนแฝดนั่นเอง
งานนี้แหละคุณเหล่านักเสี่ยงโชค
พากันมาขอโชคขอลาบกันประจำ
บางคนใช้กล้องถ่ายรูปสิคะยุคสมัยนี้แล้ว
ก็ถ่ายรูปตามโคนต้นแม่ย่าตะเคียนทองแฝดนี่แหละ
บางคนไม่ถ่ายนะแต่มาทำพิธีขอให้เจ้าแม่ตะเคียนไปเข้าฝัน

ส่งตรงถึงบ้านได้ด้วยเหรอ ไปขอบอกว่าเจ้าแม่มาเข้าฝันลูกหน่อย
ขอให้ลูกได้โชคได้ลาบมีอะไรอยากมาบอกก็มา

และที่เขาส่องกันที่โคนต้นเนี่ยนะคุณผู้ชม
ก็ลองดูกันเอาเองแล้วกันลองดูกัน
ดิฉันไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงต้องไปส่องที่บริเวณโคนต้นแบบนี้

บอกตรงดิฉันเห็นไม่ชัดเลยคุณค่ะ
ผมอะเห็นชัด แป้งเนี่ยขาวๆกับเปลือกไม้เนี่ย เห็นอะไรคะ อืม
นั้นเราก็เห็นโดยพร้อมเพลงกันนั่นแหละคุณ ชัดเจนมาก
เออเอาย้ำคุณผู้ชมนะมันเป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ
ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะเป็นความเชื่อจริง
คือชาวบ้านแถวนั้นเขาก็เชื่อกันแหละว่าที่นี่เป็นเหมือนพระพลาที่พักชั่วคราวของพ่อปู่แม่ย่าศรีปฐุมมา
อยู่ที่อุดรธานีด้วยเหมือนกัน ใช่ลักษณะ คล้ายกับคำชโนธเลยก็คือมีสะพานเข้าไปใช่ไหม
มีน้ำล้อมรอบเกาะแล้วมีต้นไม้ใหญ่ ต้นตะเคียนแฝดด้วย
ใช่ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ถูกต้อง ที่ไปขอพรกันได้